ทีนี้มีข่าวข่าวหนึ่งน่าสนใจคุณผู้ชมตอนนี้เราพยายามตรวจสอบให้ว่ามันจริงหรือเท็จอย่างไรนะคะ
มีหญิงไทยคนหนึ่งเนี่ยเขาไปเที่ยวญี่ปุ่นเขาบอกว่ามีคนร้ายเนี่ยติดตามตัวเขาไปที่ห้องพักเลยนะ
ไปทำร้ายร่างกายเพราะฉะนั้นเขาก็เลยนำเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยพร้อมกับภาพถ่ายที่เขาโดนทำร้ายมาโพสต์เตือนภัยนะคะ

นี่แหละค่ะผู้ใช้เฟซบุ๊กเนี่ยท่านนี้เลยนะคะโพสต์เตือนภัยคนไทยที่เดินทางมาเที่ยวญี่ปุ่นเพียงคนเดียว
ซึ่งเป็นภาพผู้หญิงที่ถูกทำร้ายร่างกายบาดเจ็บแล้วก็มีข้อความระบุว่าถูกทำร้ายร่างกายสามสิบหกชั่วโมง
ก่อนมาโรงพยาบาลเหตุเกิดที่โตเกียวประเทศญี่ปุ่นแล้วมีการโพสต์ภาพนี้
แล้วเนี่ยเห็นไหมนี่คือร่องรอยที่เขาถูกทำร้ายเขากล่าวอ้างแบบนี้นะคะ
เขาเล่าต่อบอกว่าขณะอยู่ในห้องพักมีชายแปลกหน้าเข้ามาล็อกคอจากด้านหลัง
เข่ากระแทกหน้าอกด้านขวาจากนั้นก็ชกที่ใบหน้าสามครั้ง
สลบไปประมาณสักสามสิบนาที
พอตื่นขึ้นมาอาเจียนออกมาเป็นเลือดมีเลือดออกทางจมูกทางปาก
มีรอยช้ำที่ขาหนีบเสื้อผ้าก็หายไป
หลังจากนั้นตัดสินใจไปตรวจที่โรงพยาบาลใกล้กับจุดเกิดเหตุ
สรุปแบบนี้ค่ะอันนี้คือใบที่เขาบอกว่าเขาไปตรวจที่โรงพยาบาลนะ
ไม่พบอาการเลือดออกในสมองแต่ กระดูกจมูกเนี่ยมันหัก
เขาบอกแบบนี้นะคะนอกจากนี้เล่าต่อเจ้าของโพสต์
เล่าบอกว่าใครไปเที่ยวญี่ปุ่นตามลำพังระวังตัวกันด้วยนะคะ
โรคจิตเยอะมากวงเล็บประมาณว่าช่วงนี้แรงงานเวียดนาม
เข้ามาแทนที่คนญี่ปุ่นตกงานกันเยอะมากแล้วเขาอ้างว่ามีการปิดข่าว
คนไทยตกเป็นเหยื่อเยอะมากและน่ากลัวมาก
ตอนนี้ที่มันเกิดขึ้นที่ญี่ปุ่นนะไม่ได้ฆ่าเพื่อเอาแต่เงิน
ไม่ได้ฆ่าหวังชิงทรัพย์แต่เป็นการฆ่าเล่นแล้วนะตอนนี้
กลายเป็นว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้ว
สำหรับคนญี่ปุ่นนะคะครับผู้โพสต์เล่าต่อบอกว่า
ผู้ร้ายเนี่ยแต่งตัวดีดูดีทุกอย่างผู้ร้ายติดตามเหยื่อ
จนกระทั่งถึงโรงแรมแล้วก็เข้ามาพยายามที่จะฆ่า
พยายามที่จะปล้นถึงห้องพักของมีค่าทรัพย์สิน
ปล้นไปทุกอย่างแล้วตั้งใจฆ่าขอให้ทุกคนระวังตัวด้วยนะคะ
อันนี้สรุปข้อความคร่าวใจความหลักของผู้โพสต์รายนี้
หลายคนก็บอกขอดูเอกสารหน่อยได้ไหมที่ไปตรวจไปอะไรได้ไปแจ้งความแล้วหรือยัง
ถ้าเป็นเหตุการณ์แบบนี้ เ พราะว่าคือดิฉันก็เป็นคนหนึ่งที่เข้าไปตรวจสอบดูเหมือนกันนะ เนาะ ใช่ ค่ะ
เข้าไปดูไอ้ใบที่เขาลงเอาไว้เนี่ยนะคะคือมันไม่ได้มีใบแจ้งความอะไรนะ
แล้วก็ใบรายงานเรื่องของการตรวจที่เป็นภาษาอังกฤษ
อันนั้นน่าจะมาจากทางการแพทย์จริงที่เขารายงานว่า
กระดูกจมูกแตกแต่ว่าในนั้นเขาระบุเอาไว้ว่า
ผู้ป่วยเข้าโรงพยาบาลเข้าไปรับการรักษาในวันที่สี่สิงหา
แล้วก็ออกมาวันที่ห้าสิงหาโดยผู้ ป่วยบอกว่าขอออกมาเอง ค่ะ
ขอออกมาเองแล้วจะกลับมารักษาที่ประเทศบ้านเกิด
ซึ่งตอนนี้เขาก็แจ้งว่าเขาบินกลับมาเมืองไทยแล้ว
คืออย่างที่บอกว่ามันต้องรอตรวจสอบดูก่อนนะคะ
เรื่องราวเป็นยังไงแล้วก็หลายคนอยากเห็นว่า
ก็เลยเหมือนคนก็ยังแชร์เตือนภัยกันอยู่
แต่ก็ยังเหมือน ห้าสิบห้าสิบว่าเอ๊ะเรื่องนี้ ตั้งข้อสังเกต
มันเกิดขึ้นยังไงจริงหรือไม่จริงอย่างไร

ที่แน่ที่โพสต์นี้มีประโยชน์

คุณต้องล็อกประตูหน้าต่างอะไรให้เรียบร้อย
มิดชิดอันนี้ต้องเตือนภัยกันจริง